กลับมาในช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเราเข้าสู่ ฤดูหนาวแล้ว หน้าหนาว
ถามใบตองก่อนเลยว่าหนาวนี้อยากจะทำอะไรเป็นพิเศษ
หน้าหนาวใช่ไหมเราก็ต้องไปฟังดนตรีแบบบรรยากาศชิลอย่างนี้
ซึ่งปีนี้เนี่ยจัดขึ้นเป็นปีที่สองแล้วจากปีที่แล้วต้องบอกว่าได้
รับกระแสการตอบรับดีมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะและในวันนี้ค่ะคุณสุกี้กมลหัวเรือใหญ่เขาออกมา
โดยมีสุกี้กมลสุโกศลแคป
หัวเรือใหญ่ของงานมาการันตีความสนุกด้วยตัวเอง

ดังที่จะมาร่วมสร้างสีสันบนเวที
มาร่วมงานแถลงข่าวกันอย่างอบอุ่น
นำโดยนักร้องเสียงนุ่มฮาร์ดสุธิพงศ์
โดยซุกี้ย้ำความพิเศษว่าครั้งนี้
เตรียมคัดสรรกิจกรรมสนุกๆ มามอบให้กับผู้ชมมากมาย
รวมถึงผุดโซนกิจกรรมสำหรับเด็กๆ

ไฮไลท์พิเศษบนเวทีคอนเสิร์ต
ที่ได้รวบรวมศิลปินมาเอาใจหลากรสหลากสไตล์ให้ได้ฟังกัน
แถมครั้งนี้เจ้าพ่อเพลงรักบอยโกสิยพงษ์
ก็ตบปากรับคำมาร่วมโชว์บนเวที
ให้แฟนได้หายคิดถึงกันด้วยค่ะ

เราจะมีแบบที่ผมพูดเราจะมีเวที
ใครถ้าเกิดเวทีหลักเสร็จแล้วตีสองอะไรแถวๆนั้น
ใครยังไม่พร้อมนอนใครอยากจะกินข้าวต้มรอบดึก
มาเฮฮากันต่อได้ เราพยายามทำให้พื้นที่ระหว่างศิลปิน
คนดูมันน้อยมากนะครับ
มีตรงนั้นนะครับแบบที่ผมพูดปีแรก
คนแต่งตัวกันมาเยอะเราก็เลยกัดทำเป็น
เรากลายเป็นเทศกาลที่คนพ่อแม่พาเด็กมาเยอะ
ก็คือเพราะคนจัดมันเริ่มแก่กันแล้ว
คนเล่นด้วย เราก็เลยมีเป็นโซนเด็กขึ้นมา
เอามีที่มีอะไรให้เด็กเขาเล่นกันนะครับ

ศิลปินที่เราจะมีปีนี้นะครับก็คือว่า
พาร์กินสัน นะครับ Modern Dog นะครับ ทีโบนะครับ ครับ Modern Dog ใช่
เบิร์ดกับพาร์ทนะครับพอลิแคท
เจลลี่ล็อกเก็ตพี่โอทีชัยเดช

ดูจากรายชื่อศิลปินใบตองสนใจไหม
โอ้โหมีแต่แถวหน้าทั้งนั้นเลยนะคะ
ก็ไม่รู้ว่าพี่สุกี้หรือว่าพี่บอยจะร้องเพลง

กุมภาพันธ์ปีหน้าติดตามชมกันได้เลยนะคะ
ที่สวนพึ่งจังหวัดราชบุรี

อ่าน immersive ไปแล้วกัน ล้อเล่นเอาล่ะเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศมาฝาก
ผู้ชมอย่างแน่นอนนะคะ คุณผู้ชมคะ YouTube ไทยรัฐทีวียังมีรายการดีๆ อีกมากมายให้ได้ติด
ตามกัน กด subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่ค่ะ กดเลยค่ะ อย่ารอค่ะ กด กด กดเลย แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆ